คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะคุณว่าระหว่างพี่แซมยุรนันกับพี่วิลลี่แมคอินชอ

ใช่ค่ะดิฉันรวบตึงมาเลยเพราะว่าล่าสุดเขาเล่นละครที่รวมดาราเก้าศูนย์เยอะมาก
พี่อ่ำอมรินพี่หนุ่มคงกระพันธ์เรียกว่าแน่นจอเลยค่ะ
คว้ามานะคะสองคนตอนแรกจะไปสัมภาษณ์เขา

เออเขาแกล้งนะคุณผู้ชมนะคะ
แต่คำถามว่าระหว่างพี่แซมซึ่งอายุมากกว่าพี่บิลลี่เจ็ดปี
สองคนนี้ใครจะหล่อกว่ากันเราไปฟังคำตอบแบบเฮฮาจัดหนักไปเลยจ้า
ต้องขอบคุณมากที่ที่พี่แซมอุตส่าห์มางานของเราสองคนนะฮะ ครับตอนนี้ก็คือฉลองตอน ที่ฉลองอะไรกันครับ
อย่าหลีเนี่ยอย่าหลีเนี่ย เขา เล่นพิลาเตสอ๋อแล้วเขาก็เขาจะเล่นให้ดู

คือมันเป็นเรื่องที่ ห้ำหั่น
แล้วก็ไม่ยอมกันแล้วผมอาฆาตเขามาก
หลังจอหลังฉากก็คือแบบเล่นกันแบบนี้ นี่สนิทกันอยู่แล้ว นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรก จริงๆพี่ไม่กล้านะพี่กลัวมัน โอ้ ทำไมอะ
แล้วตอนนี้แหละครับ คุณไป search คำว่าสองกรรมกับอีกหนึ่งไก่เกาะ
ทำไมอะทำไมมันทำไมมันยังมีที่ให้ไก่เกาะอีกขนาดสองกรัมกับอีกหนึ่งไก่เกาะเลยเหรอ อันนี้ออกได้เหรอ เนี่ย เนี่ยพูดอะไรมาออกอากาศได้มั้งไหมเนี่ย คืออย่างนี้เวลาอยู่
กองถ่ายมันจะมีหลายเมนู มีไก่แล้วก็มีไข่สองกำไก่เกาะอร่อยจบ เอาจริงๆนะ ฉันว่ามันจะ

ฉันคิดดีไม่ได้เลยฉันบอกเลย

การด้วยกันมานานก็สนิทกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ